ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจันทิยามกันแล้วกันนะคะว่าเขาเขาเขาจะยังไงดี
แต่แบบนี้มันควรจริงเหรอ?
เชอรี่คุณก๊อฟคะไอ้คอมเมนต์ที่อยู่ในใจเก็บไว้บ้าง
แล้วมันมีท่อนหนึ่งในเนื้อเพลงบอกว่าก่อนจะนิ่มกูต้องกลิ้งมาก่อน
แต่ผมกลัวว่าเนี่ยจะหลุดถนนแล้วไปอยู่ใต้ท้องรถบรรทุกพ่วง
แล้วคุณรู้ไหมว่าขี่รถแบบนี้คือคืออันนี้คุณไม่ต้องไปอยากให้โลกจำการขี่รถของคุณเลย
คือคนขี่มอเตอร์ไซค์กล้องหน้ารถคันหนึ่งเขาขับมาบนถนนนี้แล้วคุณเห็นไหมรถบรรทุก คุณ

พี่ขวัญเขายืนนะแล้วเขาขับใครบิดอะ
เขายืนใช่ ไง คือ ภาพอะคุณผู้ชมคะมันเหมือนไกลแต่เดี๋ยวลองส่อง เข้าไปดูใกล้ๆ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าคนที่ยืนอยู่บนมอเตอร์ไซค์คันนั้น ใช้วิธีแบบไหนในการบังคับแฮนด์รถ มอเตอร์ไซค์ อ้อเ ขา ยืนนี่ อ้อ เอออืม อืมเออ
แล้วที่สำคัญยังไม่รู้ด้วยว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย จังหวะใกล้ๆคุณเห็นเขาถืออะไรบางอย่างไหม ขวดน้ำ มือนึงถือ อะไรอะ น้ำหรือว่าอะไร
ไม่รู้น้ำด้วยอะไรแต่กินด้วยอะกินด้วยอะ อยากถาม
ทำไปทำไม เออ นั่นแหละ นั่นคือคำถามชาวเน็ต คุณเป็นหนึ่งในชาวเน็ต อ่านี่แหละค่ะ หลายคนถามสงสัยว่า เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ แล้วนี่มันถ ทำไปทำไม
นนแล้วเขามีกฎจราจร รถบรรทุกอะจะดูดเอาเข้าไปเออนั่นไง ลงไปค่ะลงไปขี่
คือนั่งลงใช่ไหม ค่ะนั่งลงไป แต่ความสามารถของคุณมันไม่ได้สมควรเอามาใช้บนท้อง ตกใจ
ถนนนะคะ ชาวเน็ตเนี่ยดิฉันใช้คำว่าสนั่นนะคะ นี่แหละค่ะเนี่ยคนที่เขาไปโพสต์ไว้เขาก็
สต์ข้อความแบบนี้ว่ามันอันตรายไปไหมนี่
แบบนี้โลกไม่น่าอยากจะจำคุณนะคะ ถ้าทำแบบนี้เนี่ย ชาวเน็ตก็โอ้ยสนั่นค่ะบางบางบางคอมเมนต์ขวัญอ่านไม่ได้จริงๆ แต่บางคนก็
บอกแบบนี้ตำรวจได้เห็นหรือยังคลิปนี้ดิฉันเชื่อว่าวันนี้พี่ตำรวจ
เห็นแน่นอนนะหลายคนบอกเตรียมนับตังค์ได้เลยว่าเสียค่าปรับ
และโดนยึดรถอีกต่างหาก บางคนบอกอันตรายเข้าใจอะเข้าใจอะไรอะเข้าใจว่าอันตรายแต่ใจหนึ่งอยากรู้ว่า คอมเมนต์นี้
ข้าวผ่านธูป กินข้าวผ่านธูปแต่มีบางคนน่ะเขาบอกว่าเขาเข้าใจนะว่าอันตรายแต่เขาแค่อยากรู้อยากรู้ว่าผู้ชายคนนี้ใช้วิธีแบบ

นั้น เออ บนเบาะไหมหรือไม่ใช่ ไม่รู้ดิฉันไม่รู้อะ
แล้วมีจังหวะที่เขาเลี้ยวโค้งได้ด้วยนะเอองงกับเขาเหมือนกัน

คือไม่สนับสนุนเลยให้ทำแบบนี้

เดือดร้อนทุกคน เก่งขนาดนี้ไปโชว์ถูกที่ถูกทางจะดีกว่า

จะไม่ปลอดภัยนะครับ